เมื่อวานนี้เราดูคลิปเหตุการณ์ไปนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญนะฮะ
มีกลุ่มวัยรุ่นไปทำร้ายวัยรุ่นชายคนหนึ่งโอ้โหเรียกว่าสิบต่อหนึ่งค่ะ
สอบแล้วตรวจสอบอย่างละเอียดเลยจากภาพจาก
วงจรปิดเนี่ยมีคนทำร้ายเขาจริงจริงเนี่ยสี่คน ใช่ฝั่งที่ทำร้ายก็บอกว่าไม่ได้สิบคน

ก็มี ผู้ชายสี่คนขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคันก่อน
มาหยุดที่บริเวณร้านขายของชำหน้าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจริงนะครับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ลงจากรถจักรยานยนต์ไปรุมทำร้ายกระทืบไปเตะ
วัยรุ่นอายุยี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่งตอนที่เขากำลังนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์
หลังจากนั้นก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่จอดรถอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
อีกประมาณสี่ห้าคนวิ่งเข้ามาสมทบกัน
แล้วก็มาทำร้ายอีกสองสามคนที่มารุมกันนะครับ
ก็คนถูกทำร้ายก็คือคนเดิม
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุมีอยู่คนหนึ่งยังพกปืนมาด้วย
แล้วก็ชักปืนออกมาลักษณะของการข่มขู่นะ
แล้วก็วิ่งไปทำร้ายเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตำรวจสพเมืองอำนาจริงเนี่ยบอกว่า
ผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสกรามหักนะครับ
จากการตรวจสอบผู้ก่อเหตุมีอยู่สี่คนนะครับ
ซึ่งวันนี้มามอบตัวแล้วหนึ่งคนอีกสามคนคาดว่าจะเข้ามามอบตัวเร็วนี้นะครับ

ผู้ที่ถูกทำร้ายชื่อว่านายวัชรพลมีทองแสนอายุยี่สิบเอ็ดปี
สลบคาที่นะครับก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเที่ยงวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ
วันนี้นายทองใบมีทองแสน พ่อของผู้บาดเจ็บนะครับ
ซึ่งเป็นพนักงานเปรย์ของโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
บอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายกับเพื่อนพากันไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหาร
หน้าโรงเรียนที่เกิดเหตุนี่แหละเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่อำนาจเจริญ
หลังจากเข้าไปดูงานกีฬาสีของโรงเรียนขณะกำลังจะกลับ
จู่มีกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเข้ามารุมทำร้ายแต่ลูกชายหลบไม่ทัน
ความจริงเนี่ยคือไปกับเพื่อนนะลูกชายหลบไม่ทันเพราะว่าลูกชายเป็นคนร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนคนอื่น
ก็เลยโดนทำร้ายหนักกว่าเพื่อนถึงขั้นสลบแล้วก็บาดเจ็บสาหัสกรามหัก
ที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใครปกติจะอยู่กับกลุ่มเพื่อน
จึงอยากขอความเป็นธรรมให้ตำรวจเร่งนำตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายลูกชายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ลูกผมนี่บ่มีเรื่องมีราวหยังเธอบ่เป็นคนที่แข็งแรงคือหมู่ร่างกายเธอจะอ่อนแอ ก็คือ อืม ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเปรียบกับคนทั่วไป
นะครับ กับบ่มีพิษมีภัยก็ไปก็คือถ้าไปได้มาได้ซื่อไปน้ำหมู่ แต่ว่าถ้าสิให้ไปฆ่าไปตีนี่ บ่น่าจะมีเหตุการณ์แนวนั้นครับ
ตอนนี้คืออยากให้เจ้าหน้าที่ ทุกสื่อมวลชนนี่แหละครับซอยซอยจับนำจับคนที่คนที่ตีลูกผมให้แน่ขอความเป็นธรรมแน่ครับผม
เพราะว่าลูกผมก็เจ็บหนักตอนนี้
ปกติก็แค่วัยรุ่นที่ออกไปหาปลา จับกระปอมจับกิ้งก่าเนี่ยเป็นคนร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงด้วยวันนั้นก็เลยหนีไม่ทันนะครับ
พ่อบอกว่าอาการของลูกชายล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้แพทย์ได้ผ่าตัดกรามให้แล้ว
เนื่องจากโดนทำร้ายจนกรามหักอาการก็ปลอดภัยพ้นขีดอันตรายรู้สึกตัวดี
แล้วแพทย์ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
เราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุที่ร้านขายของชำอยู่ตรงข้ามโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งนะฮะจุดนี้มีร้านขายของชำอยู่สองร้านเปิดอยู่ใกล้ๆกัน ข้างๆก็มีร้านขายส้มตำซึ่งจุดนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่สองตัวติดตั้งอยู่บนเสาไฟฟ้าเป็นกล้องของชุมชนบ้านดอนหวายธรรมรักษ์ ก็เป็นกล้องที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ตามที่ท่านเห็นเอาไว้นะครับ คุณยาย

กลุ่มวัยรุ่นอีกห้าหกคนก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาอีกสองคันพอจอดรถปุ๊บ ก็เข้ามารุมทำร้ายชายรูปร่างอ้วนจนหมดสติไป จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็กรูกันเข้าไปรุมทำร้ายนายวัชรพลต่อ ตอนนั้นนายวัชรพลเนี่ยนั่งรออยู่บนรถจักรยานยนต์ยายก็ตะโกนบอกให้กลุ่มวัยรุ่นหยุดตีกันแต่ไม่มีใครฟัง ยังรุมกระทืบนายวัช
พลที่นอนหมดสติไปแล้ว ก็เลยตะโกนอีกครั้งหนึ่งยายบอก ทีนี้ยายตะโกนว่าตำรวจมา

มันเตะก้านคอมันจังสิ มันก็ ล้มลงหัน ครับ อืม

นเนาะพอดี ยายยายพอดียายมาบอก

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมนายวัชรพลคนเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะวันเกิดเหตุเนี่ยนั่งรถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนหกคน
ไปหากระป๋อมกิ้งก่านะก็ขี่รถกันไปเรื่อยตามหมู่บ้านต่าง
พอไปถึงที่โรงเรียนซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นสิทธิ์เก่าเคยเรียนตอนมต้น
ก็เลยชวนกันเข้าไปดูกีฬาสีในโรงเรียนครับขากลับก็แวะซื้อของที่ร้านขายของชำ
พอจอดรถปุ๊บกลุ่มผู้ก่อเหตุก็กรูมาปั๊บเลยอะ กรูเข้าไปทำร้าย
ทำร้ายตัวเองกับเพื่อนด้วยนะคะแต่เพื่อนคนอื่นแข็งแรงเขาวิ่งหนีกันไปได้
แต่ตัวเขาเองเนี่ยขาไม่มีแรงวิ่งไม่ไหวก็เลยถูกทำร้ายจนสลบ
ตามที่เห็นในคลิปอะค่ะเขายืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมอยู่ดีกรูไปทำร้ายเขาแบบเนี้ยอืม
ทางพันธุ์ตำรวจโทเทวราชเอื้อวงประเสริฐรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญบอกว่า
พ่อผู้บาดเจ็บเขาแจ้งความนะคะแล้วก็เอาคลิปไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อเป็นหลักฐานตำรวจก็ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งเฉยก็ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด และเจ้าหน้าที่ก็ติดตามหนึ่งในวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้ว
ซึ่งก็คือนายวิสรุธสารีเกิดหรือโจหลุยอายุยี่สิบก็เป็นวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
เป็นคนที่ชักปืนออกมาขู่อะค่ะ คนนี้โจหลุยเนี่ยเป็นคนชักปืน
แล้วก็ไปตรวจค้นที่บ้านพักด้วยนะคะเจอปืนนะคะ ปืนอันนี้เจอนะคะ อืม
แต่เป็นบีบีกันอ่าไม่ใช่ปืนจริงครับ
นายวิสรุธบอกว่าวันเกิดเหตุเขาจะเข้าไปช่วยน้องชาย
น้องชายเขาอายุสิบสาม ถูกกลุ่มผู้บาดเจ็บมาทำร้าย
เขาบอกแบบเนี้ย กลุ่มผู้บาดเจ็บทำร้ายน้องชายเขา
เขาก็เลยมาช่วยอืมแล้วก็กลุ่มผู้บาดเจ็บอะมีตั้งเยอะ
มีเยอะกว่าเขาอีกเขาไปกันแค่สี่คนอ๋อเหรอ
ไม่ได้ไปเป็นสิบคนตามที่เป็นข่าวเขาจะไปช่วยน้อง
เขาบอกแบบเนี้ย โอ้โหแต่จากภาพนี้มัน โจหลุย
มันมีภาพนะรู้หรือเปล่าเนี่ย โจหลุยดูกล้องวงจรปิดก่อนไหม
ทีนี้เขาบอกว่าผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยค่ะตอนนี้ตำรวจรู้ตัวหมดแล้วนะคะว่าเป็นใครบ้าง
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีมาสอบสวนหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น
พื้นที่กับวัยรุ่นต่างถิ่นในงานกีฬาสีหรือเปล่า

ตำรวจแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนในเบื้องต้นนะคะ
นายวิสรุธคนนี้ก็โดนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็ไม่ใช่เป็นเยาวชนแล้วด้วยยี่สิบแล้วเนี่ย
แล้วเพื่อนของวัชรพลที่อ้วนที่คุณยายลีเห็น

หรือว่ายังไงหรือคุณยายอาจจะเห็นว่าช่วงนั้น